เอาละครับกลับมาในช่วงนี้น้องใบตองนี่

ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมต้องเป็นธาตุปลาแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพยาวนะครับ

ในเรื่องของเขามีการตั้งกลุ่มเลี้ยงปลานะครับ

ซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่นั่น
เขาบอกว่ารายได้ดีกว่าทำนาซะอีก
ปีปีนึงเนี่ยเขาบอกมีเงินหมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาทนะครับ

แต่พอเห็นนี่แหละผลงานของเหล่าบรรดา

แล้วดูสิครับขึ้นมาเยอะขนาดนี้ก็เป็นไปได้ที่จะมีรายได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกของกลุ่มสากรเลี้ยงปลาบ้านตั้มเมืองพยาวจำกัดนะครับ
ช่วยกันจับปลาในบ่อที่เลี้ยงเอาไว้ไปขายโดยลุงสมิงอ้อยหวานประธานกลุ่ม
บอกว่าสากรได้ก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
ก่อตั้งมาได้ประมาณหกปีแล้วรายได้ดีกว่าการทำนาสามเท่าเลยนะครับ
ปัจจุบันครับมีบ่อเลี้ยงปลาทั้งหมด สามร้อยสามสิบ บ่อ มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน
พื้นที่เลี้ยงปลารวม แปดสิบเก้า ไร่นะครับ มีเงินหมุนเวียนในสหกรณ์กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
โอ้โหตายแล้วโอ้ย
จังหวัดพยาวเขาบอกว่าให้การสนับสนุนทั้งความรู้และงบประมาณ
กระบวนการบริหารสากรส่งเสริมการเลี้ยงปลานินส่งขายในจังหวัดพยาวและต่างจังหวัดนะครับ
อย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่ลำปางครับ
เขาบอกว่าเป็นปลาที่มีคุณภาพรสชาติดี
โดยเฉพาะปลาของตำบลบ้านตั้มเนื้อนุ่มเนี่ย
แล้วก็แถมหวานไม่มีกลิ่นด้วยนะ

ไม่กินขี้หมูขี้ไก่ไม่เลี้ยงหมูบนบ่อปลา
เป็นปลาที่บริสุทธิ์เนื้อจะไม่เหม็นแล้วก็ไม่ขาวครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะหนึ่งบ่อจะใช้พื้นที่ประมาณสองไร่
และจะปล่อยปลาลงประมาณ หกพัน ตัว
ก็จะได้ปริมาณปลาประมาณ สองพันถึงสามพัน ตัวนะครับ
แล้วก็จะได้ประมาณ สองพันถึงสามพัน กิโลกรัมต่อหนึ่งบ่อ

ประมาณนั้นแล้วก็สามารถนำปลาออกขาย สี่ถึงห้า ตันต่อวันครับ

ใช่แล้วขณะที่ช่วงเทศกาลเช่นวันสงคราน
ขายได้เกือบ หกถึงเจ็ด ตันต่อวัน

ปลาที่ส่งออกจำหน่ายราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณห้าสิบห้าบาท
วันหนึ่งเนี่ยก็จะมีเงินหมุนเวียนต่อวันเฉลี่ย สองถึงสาม แสนบาทนะ
และสมาชิกเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียว
สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ
จากนี้ก็ยังมีการคิดที่จะเพิ่มแล้วก็พัฒนา

เช่นการทำข้าวเกลียบปลาไส้กรอกปลาปลาแดดเดียวโอ้ยยังมีอีกเพียบเลยที่เขาคิดจะทำกัน

เพื่อให้เก็บรักษาได้นานแล้วก็เพิ่มมูลค่าของปลาได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ มหาศาลใช้คำนี้เลย

หลายคนคงนึกว่าอาบังนะจ๊ะนายจ๋าขายโรตี แต่ที่ไหนได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าใสสองสามีภรรยา ขมักเขม้นช่วยกันทำโรตีอย่างชำนาญ นั่นก็คือพี่บอยและพี่ต้อย เจ้าของร้านปังแอนโรตีแห่งคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่ง เมืองคนงาม
แห่งราชบุรี แต่ที่ว่าโรตีแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร เพราะมีแนวคิดสร้างสรรค์ทำโรตีเป็นหน้าต่างๆ เช่นหน้าพิซซ่า หน้าครีมฝอยทอง สังขยาใบเตยมะพร้าวอ่อน และหน้าหมูแดง

เพราะพี่ต้อยเคยเป็นกุ๊กที่โรงแรมดังในกรุงเทพมหานครมาก่อน
เริ่มแรกเลยก็คือหน้าที่เราคิดขึ้นมาเนี่ย
เราก็จะมีตั้งแต่หน้าที่ว่าเราใช้ควบคู่กับหน้าขนมปังด้วย
คืออะไรที่ว่าเราทานคู่กับขนมปังเนี่ย
เราก็จะมิกเข้ามาทานกับตัวแป้งโรตี
มันอาจจะมาดัดแปลงจากตัวขนมเบื้องอย่างตัว

เราอาจจะเห็นตัวอย่างหน้าอื่นๆแล้วก็มา
อย่างตัวครีมเนี่ยเราก็จะมาแช่ตู้เย็นหน่อยนึง
ให้มันเป็นครีมเพื่อเพิ่มแบบจะได้ไม่เหมือนใครอะ
สินค้าเขามีให้เลือกหลากหลายหน้าครับ

เอ่อ อย่าเรียกว่าชิมเลยละกัน

เอาเป็นว่าให้ลูกค้าการันตีดีกว่าครับ

แต่นี่เพิ่งมาที่ร้านครั้งแรกครับ

สั่ง หน้าพิซซ่าหน้าสตรอเบอรี่

น่าทานมากสะอาดยอมรับว่าสะอาดสะอ้านน่าทานค่ะ
ราคาก็ถูกด้วยนะ ใช่ราคาถูกมากๆค่ะ
ไม่มีอีกแล้วค่ะสิบบาทเนี่ย ไม่มีจริง
ช่วงนี้มักจะมีลูกค้ามากหน้าหลายตา

โดยเฉพาะจากแถวตลาดบ้านโป่ง
โทรศัพท์สั่งซื้อแล้วออกไปรับทีละมาก
เพราะอยู่ห่างจากตลาดพอสมควรครับ
แม่ค้ายืนยันยังขายชิ้นละ สิบ บาทและ สิบห้า บาทเหมือนเดิม
ก็ระยะทางจากตลาดมาที่ร้านเนี่ยค่ะ เก้า กิโล
ก็ไกลเหมือนกันนะ ไกลค่ะแต่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเราไม่ขึ้นราคาโรตี
เพราะเราคิดว่าลูกค้าเนี่ยวิ่งมาไกลแล้ว

ออกจากงานประจำมาอยู่บ้านกับครอบครัว
มีธุรกิจเล็กแต่มีความสุข
ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาด
ทุกวันนี้ต้องตีแป้งโรตีเฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ก้อน
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ต้องเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนเลยทีเดียว
ซึ่งแค่นี้ไม่พอขายแน่นอนครับ
แต่หากจะทำเพิ่มอีกก็ไม่ไหวแล้ว
ขอแบบพอเพียงเน้นโรตีคุณภาพดีดีกว่า

ให้พี่ทั้งสองนะครับได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ
ให้กับชาวบ้านโป่งแล้วก็ชาวไทยตลอดไปนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กนะคะ
แต่ว่ารายได้ก็พอเพียงค่ะคุณคุณทำอะไรคะ?

อยากรู้ว่ารสชาติอร่อยไหมไปลองลิ้มชิมรสกันได้
คุณผู้ชมค่ะที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ

แต่ว่าพอมีพอกินพออยู่พอใช้นี่แหละสำคัญ

ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวที่จังหวัดพิศนุโลกกันบ้างนะครับ
เขาบอกว่าโรงเรียนที่นั่นเนี่ยเขาเปิดโครงการบีบนวด

เป็นเรื่องราวของการนวดอย่างถูกวิธีให้กับน้องเยาวชนที่นั่น
เป็นนี่เลยหัทเวศรุ่นจิ๋ว
น่าจะสบายนะคะ ที่เห็นน้องๆกำลังนวดแขนนวดขาดัดหน้าดัดหลังกันอยู่นี่นะครับนี่คือนักเรียนโรงเรียนหนองพระพิทยา
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกครับกำลังเรียนรู้
นวดแผนไทยนะครับในโครงการล่าสุดของโรงเรียน

เลยเชียว น่าจะพอใช้ได้อยู่ อ่า นอกจากนี้ ยังไง ได้อยู่เขาผ่านการ ฝึกฝนมาอย่างดีนี่ถูกตามหลักนะคะ
เนี่ยถูกตามหลักหมดเลยเพราะว่าเขาผ่านการอบรมฝึกฝนมา
น้องใบตองเคยไปนวดให้กับคุณย่าคุณยายคุณอาคุณน้าคุณป้าคุณลุง
ทิพย์ก็นวดค่ะ

ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะครับทางโรงเรียนเนี่ยได้เปิดให้บริการนวดแผนไทย
โดยฝีมือของหัทเวศรุ่นเยาว์นะครับในราคาชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
เป็นการสร้างรายได้ให้กับเด็กนักเรียนสร้างอาชีพในอนาคต
แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยอีกด้วยไปสนับสนุน ใช่แล้ว

ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราไปร้านนวดเนี่ย
ก็จะสองร้อยบาทบ้างสามร้อยบาทบ้างแล้วแต่ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือน้องให้มีรายได้กันด้วย
และที่สำคัญหายเมื่อยเลยตอนนี้รู้สึกเมื่อยแล้ว

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเดินทางมาจนถึงช่วงท้ายรายการแล้วด้วย

คุณผู้ชมครับก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ
พอหลังจากดูรายการเราเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืม
ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติกันด้วยนะคะ
ถึงสี่โมงเย็นนี่ก็สามโมงแล้ว

บ
โปรดติดตามตอนต่อไป